ช่วงนี้มาดูเรื่องของความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลบ้างดีกว่า
มีคลิปน่ารักก็มีมีคลิปไม่น่ารักก็มี
มาดูไม่น่ารักก่อนไหม เอาไม่น่ารักก่อน
ค่ะที่เชียงใหม่ก็มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันมากมาย
เป็นเรื่องปกติเพราะเป็นเมืองวัฒนธรรมเมืองศาสนาเมืองประเพณีนะ
แต่ว่าไม่น่ารักตรงที่ว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสามคนนี่แหละ
ใส่ชุดบิกินี่แล้วก็ขึ้นรถสี่ล้อแดงเที่ยวรอบเมืองเลยคุณผู้ชม
ใครเห็นก็รู้สึกว่าไม่ควรไม่เหมาะสมนะ
นี่ก็เป็นคลิปที่เขาแชร์กันให้ว่อนเน็ตไปหมดเลยคุณผู้ชม
เป็นภาพของนักท่องเที่ยวสวมชุดบิกินี่สามคนนี้นะคะนั่งรถสี่ล้อแดงไปบริเวณถนนระแกงตำบลหายาอำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะคะโดยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่
ในรถพอไปถึงจุดที่เป็นตลาดนี่นะคะนักท่องเที่ยวนั้นก็ลงไปเต้น
แล้วก็ทำกิจกรรมชาวบ้านเห็นก็แตกตื่นนะอุ้ยเหมาะสมได้ยังไง
ก็เลยมีการถ่ายภาพเอาไว้แล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันบอกว่า
ไม่น่าจะทำแบบนี้เพราะไม่ใช่ทะเล
ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวชายทะเลที่จะต้องแต่งกายแบบนี้
ก็เลยแนะนำบอกกล่าวนะคะว่าไม่ควรจะทำ
ก็มาเตือนกันเนอะใครเห็นก็สอดส่องเป็นหูเป็นตาให้กันด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่าตอนนั่งรถตอนที่มายืนโหนหรือว่าตอนเดินไปเดินมา
เป็นการจราจรติดขัดช่วงนั้นคนขับรถผ่านไปผ่านมา

เขาเลยมองว่าก็ไม่ใช่เมืองทะเลหรือว่าอะไรอย่างนี้
แต่งตัวในเมืองวัฒนธรรมมันก็ควรจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะก็เอามาให้ดูกันนะ
ว่าพฤติกรรมแบบนี้ไม่ควรทำนะคะ